มาแล้วข่าวยิ้มที่น้องน้ำแข็งบอกเอาไว้
แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตท่านประธานชมรมก่อนที่จะ ได้เริ่ม ข่าวนะฮะ ยินดีครับ

ท่านประธานชมรมคนรักตัวเลขนะครับ
เริ่มกันที่งานบวงสวงเรือแม่ตะเคียนยายรวยครับ
อายุเกือบร้อยปีครับคุณผู้ชมครับ
ที่มีชาวบ้านจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
นำมาถวายพระครูประหลัดมหาเถรานุวัฒน์
เจ้าอาวาสวัดสิริสิริขออภัยฮะสิวิไลบรรพฤษครับ

ตะบนบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีครับ
ประวัติของเรือแม่ตะเคียนเนี่ยยายรวยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีเยอะเลยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟัง
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับชาวบ้านตะบนศรีประจันนะฮะ
แจ้งกับขุนศรีประจันทร์รักษาถม

ว่าต้นตะเคียนคู่ในป่าช้าข้างวัดสังโคสิตาราม
ที่ฝังศพยายรวยนางรวยเนี่ย

กำนันจึงเกณฑ์ชาวบ้านมามาโค้นต้นตะเคียน
แล้วมาขุดเป็นเรือถวายพระครูโคสิตธรรมศาล
หรือหลวงพ่อคลื้นอมโรเจ้าอาวาสวัด
มอบให้พระสงวนเนี่ยใช้พายบินทบาทนะคุณผู้ชมครับ

เมื่อพระสงวนศึกเมื่อปี สองพัน
มอบเรือให้ตาพรลูกศิษย์ที่ดูแลรักษาเรือมาอย่างดี
พอตายไปเนี่ยก็ตกทอดไปถึงลูกหลาน
แล้วก็เอามาถวายวัดเขาปกล้นเนี่ยแหละฮะ

เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะ
ต่อมายายรวยเนี่ยมาเข้าฝันชาวบ้านครับ
บอกมาอยู่นานแล้วไม่มีใครเอาอาหารมาให้กินเลย
หิวจัง ในฝันเป็นแบบนี้

ก็จึงนำเรื่องมาปรึกษาท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็ทำพิธีบวงสวงเพื่อความเป็นสริมงคลครับ
ซึ่งเมื่อเสด็จขออภัยครับ

หลวงพ่อจากกลุ่มน้ำบางขามสองรูปเนี่ย
มาเจิมหัวเรือท้ายเรือ
ชาวบ้านก็ตีความการเจิมเป็นตัวเลขทั้งด้านซ้ายด้านขวา

มีผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปีสั่นขึ้นมาเลย
บ่นพึ่มพำพึ่มพำมาที่หัวเรือนี่แหละฮะ

มือถูไปถูมานะครับน้ำตาไหลอาบแก้ม
ชูนิ้วให้กับคนที่มาร่วมพิธีได้ฮือฮากัน
หลายคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของยายรวยครับ

จะมาให้โชคหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าตรงกับสิ่งที่เห็นในขันน้ำมนต์นะชาวบ้านเขาว่าแบบนั้นฮะ

สามสองสามสองใช่ไหมครับ สามสองใช่ไหมครับ
ให้แค่นี้ก็พอแล้ว จะอะไรก็มา
นะครับสามสอง
นี่คือจริงเธอก็จะมาดูเลขเหมือนกันถูกไหม

หาหาอยู่แล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เอาเลขช่องนี่พี่ก๊อฟ

ก๊อฟจะเอาอะไรเอาอะไรกันมากมาย
สามสิบสอง นะครับ เออช่องเราเอง
ส่วนที่วัดอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
นี่เขาจัดพิธีบวงสวงซุ้มประตูและหอมระคังใหม่
ชาวบ้านทั้งในพื้นที่ต่างพื้นที่ก็ไปกันครับข้างนะฮะมีเครื่องเส้นไหว้อาหารข้าวหวานไปตั้งโต๊ะร่วมพิธีกัน
แต่ที่มันดึงดูดสายตานอกเหนือจากพิธีนี้นะฮะก็แน่นอนครับการจุดประทัดปุ๊บ
อันสุดท้ายก็จะมีเลขปลายประทัดขอเบิ่งหน่อยละกันชาวบ้านว่าอย่างนั้น
นี่ฮะก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคกันไปนะครับได้บุญด้วยได้โชคด้วยแล้วแต่ศรัทธา
นี่คือขนาดสามสิบหกคนโอบ ไม่ได้ อ่านผิดค่ะคุณผู้ชม ต้นใหญ่ มาก จริง ใช่ค่ะ แล้วสูงกว่าสามสิบเมตรนะโอ้ ย โอ้โหใหญ่จริงข้างหลังนั่นไง อืม
อยู่ที่บ้านตุ่นกลางที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
นี่เป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในจังหวัดพยาวเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าต้นเรืองต้นนี้อายุมากกว่าห้าร้อยปี
แล้วก็มีเจ้าพ่อเรืองสิงสถิตอยู่
ซึ่งก็เป็นรุกขเทวดาคอยช่วยปกปักคุ้มครองชาวบ้าน
ใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ
จะมากราบไหว้เจ้าพ่อเรืองแล้วก็ได้โชคได้ลาบติดมือกลับบ้านไปด้วย
คือคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมคะที่โคนต้นเนี่ยจะมีสารตั้งอยู่หลายหลังเลยเห็นไหมคะ
เรียงรายกันหมดเลยแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นสารเจ้าพ่อเรืองเนี่ย
ติดป้ายเจ้าพ่อเรืองเจ้าพ่อเรืองทั้งหมดเลย หมดนี่เลยเหรอ?
ใช่แล้วชาวบ้านเขาก็พอมาทีเนี่ยเขาไหว้หมดทุกศาลเลยนะรอบต้นเลยอะค่ะ
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์ตะบนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเยอะเลยฮะ
วัดนี้เนี่ยนะฮะก็มีอะไรบ้างล่ะ
สารากุมารน้องก้าวเลิฟไอ้ไข่สามนคร
ซึ่งมีประชาชนผู้ศรัทธาเนี่ยแวะเวียนมากระซิบขอโชคลาภ
แล้วก็แลกธนบัตรกันอย่างไม่ขาดสาย
อย่างนางสาวแคทริยาเฉลิมศรีพาครอบครัวมาขอพรนะครับ
มาจุดประทัดหมื่นนัดนะฮะ
แล้วก็ไปกระซิบขอพรจากกุมารน้องก้าวเลิฟ
แล้วก็โชว์เลขหางประทัดนะครับ

ก็เป็นเลขอะไรก็ลองดูบ้างนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะได้โชคได้ลาบ
ตามคำที่เขาล่ำลือที่เขาถูกกันบ้าง

มีพิธีบวงสวงเท้าสุมระนาลีและนางสาวบุญเหลือ
ในโอกาสครบรอบวันแห่งชัยชนะของย่าโมเอาชนะค่าศึกได้ครบรอบหนึ่งร้อยเก้าสิบสามปี
มีนางรำถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
สวมเสื้อแข็งกระบอกสีน้ำเงินคาดสบายทองหนุ่งจงกระเบน
ร่วมกันร่ายรำบวงสวงพร้อมเพลียงกันทีเดียวออนช่อ
แล้วก็ลูกหมากที่นำไปบวงสวงย่าโมด้วย
ก็นี่นี่โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ

แล้วแต่หลับตาหยิบเอาแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคเอา
เออสาธุครับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันจะพาไปที่อ่างทองค่ะ

ที่อำเภอวิเศษชายชาญอ่างทองนั่นเอง

ลักษณะเหมือนกับจะให้โชคเหมือนกันไง
ซึ่งเจ้าโทนเนี่ยนะคะเป็นแมวต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณ
ก่อนหน้านี้เขาจะให้เจ้าโทนไปเหยียบบนแผงลอตเตอรี่ใช่ไหม
พอเจ้าโทนเหยียบเลขไหนเขาก็จะชาวบ้านก็จะเอาซื้อเลขนั้นไป
แต่ว่าตอนนี้หน้าที่ของเจ้าโทนคือนอนค่ะ
แต่ห้ามนอนเฉยนะหางต้องทำงานนี่

เคลียร์ เออแล้วก็ปัดปัดมา
กระดาษม้วนไหนสามม้วนสามเบอร์สามเลข
ถ้าเกิดเจ้าโทนปัดมาก็เอาเลขนั้นไปซื้อ
เออกำลังรอดูอยู่ใช่ไหม

อันนี้ เอออันหนึ่งใบ หนึ่ง
อีกอันหนึ่งใช่ไหมมีสองอันใช่ไหม

ไหนหรืออันนี้อันเดิมใช่ไหม อ่าอันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง
คุณสายตายาวนะนี่ มองเห็นเชียร์เรื่องอะไรแบบนี้
นี่แหละค่ะเจ้าโทนที่อ่างทองนั่นเองค่ะ
พอบึ้งนะบึ้งเอากระดาษใส่ไปในรูให้บึ้งคาบมา
เจ้าโทนอาหางปัดเออ แล้ว
นานนะกว่าหางจะกระดิก ใช่ค่ะ ทัศนัย ดิ๊กดิ๊กดิ๊กอยู่เนี่ย
คุณทัศนัยอยากรู้ว่ามีคนเมาว่าจริงหรือเปล่าเดือน
เดือนหนึ่งคุณไม่ต้องใช้เงินเดือนแล้วคุณถูกจากอะไรพวกอย่างนี้

เอาไม่ปฏิเสธด้วยใช่ไหม แหมมันเป็นข่าวลือคุณ
เฟคนิว ต้องทำมาหากินกันต่อไป